ท่านผู้ชมครับทุกวันนี้มิจฉาชีพหลากหลายรูปแบบ
ก็ต้องเตือนภัยกันไว้นี่แม่สีตางบัวทอง
ยังโดน แต่ยังไม่หลงกล
รู้ทันก่อนนี่วันนี้ต้องหอบหลักฐานมาที่สอนอนนิมิตรใหม่
เพื่อมาแจ้งความเอาไว้ก่อนเพราะว่าให้เอกสารกับพวกกลุ่มพวกนี้แก๊งพวกนี้ไป
แม่สีตางบอกว่าอย่างนี้ฮะเห็นโฆษณาปล่อยเงินกู้แบบกู้ด่วนดอกเบี้ยต่ำ
ลิงก์มันก็เชื่อมไปยังไลน์ของบริษัทอะไรนั้นมันก็อ้างบริษัทนู้นบริษัทนี้จดทะเบียนแบบนั้นแบบนี้
ทีนี้ไอ้บริษัทนั้นที่แม่สีตางเข้าไปเจอเนี่ยที่ให้กู้ด่วนเนี่ยดอกเบี้ยถูกมากแค่ร้อยละสาม
นานหกสิบเดือนนี่ฮะทีนี้คุยกันทางไลน์เนี่ยให้ข้อมูลหมดเลย
ข้อมูลส่วนตัวบัญชีธนาคารนะบัตรประชาชนเขาบอกเนี่ยต้องยืนยันตัวบุคคลแบบนู้นแบบนี้
ถามว่าขอกู้เท่าไหร่หนึ่งล้าน ค่ะ แม่สีตางขอกู้หนึ่งล้าน แต่ไอ้บริษัทเนี้ยอนุมัติให้ห้าแสน
วันต่อมาแจ้งกลับมาว่าเลขบัญชีธนาคารแม่สิตางเนี่ยมันผิดไปสองตัวท้ายนะ
แล้วก็พูดจาสารพัดบอกสุดท้ายเนี่ยบัญชีที่ให้มาเนี่ยเข้าข่ายทุจริตฟอกเงิน
ถ้าไม่อยากถูกจับต้องโอนเงินมาห้าหมื่นเก้าภายในสิบนาทีนี้ด้วย
เพื่อยืนยันตัวบุคคล แล้วเดี๋ยวจะโอนกลับคืนให้ถ้าตรวจสอบเสร็จถ้าไม่โอนมาเนี่ยถูกจับแน่
แต่แม่สีตางบอกรู้ทันเห็นอย่างนี้บอกรู้เลยว่าฉันโดนหลอกแล้วแน่
ตัดสินใจไม่โอนเงินให้แต่เอกสารให้ไปหมดแล้ว ค่ะ
บัญชีธนาคารบัตรประชาชนอะไรพวกนี้ก็เลยต้องมาแจ้งความเอาไว้ก่อนที่สอนอนิมิตใหม่
คำถามที่ตามมาหลายคนเห็นข่าวนี้ก็ขอบคุณแม่สีตางที่ออกมาเตือนภัยกัน
แต่อุ้ยแม่สีตางต้องกู้เงินขนาดนี้เลยเหรอเงินด่วนอะไรขนาดนี้ต้องไปกู้ตามนี้เลยเหรอ
นี่ขอกู้เป็นล้านนะคุณเขียนมาสอน แม่สีตางบอกว่าโอ้โห ทุกวันนี้เป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วยนะ
ก็ต้องขยายธุรกิจก็ต้องมีกู้เงินบ้างแบงค์ใหญ่ก็กู้
เห็นตรงนี้เขาเออให้ดอกเบี้ยถูกดีก็กู้อย่ามาโฟกัสว่าถังแตกตกอับอะไรเลย
เอาเป็นว่าเนี่ยมาระวังมิจฉาชีพสมัยนี้กันดีกว่า
ก็เงินมันก็หมุนไงถ้ามีมาหมุนในดอกเบี้ยต่ำเราก็เอาหมดแหละประเด็นมีเงินหรือไม่มีเงินอย่าเพิ่งพูดเอา ประเด็น ค่ะ
ที่สถาบันการเงินมาตั้งหลอกโดยที่กู้เงินไม่ได้เงินแต่เราต้องโอนเงินให้โดนหลอกจริงเผื่อจะได้บอกต่อพวกแม่ค้าออนไลน์ที่ทุนหมด อ่า
นี่โชคดียังไม่ถึงขั้นโอนเงินไปให้นี้ให้พวกนี้นะฮะ นะคะแต่ก็ต้องเตือน
อนกันอยู่บ่อยเพราะว่ามิจฉาชีพมันหลากหลายรูป